ดูกันที่ร้านยำกับร้านส้มตำกันก่อนดีกว่า

เช้าแบบนี้เดี๋ยวเสาะท้องนะคุณผู้ชม
เขาไม่ได้เสิร์ฟยำเสิร์ฟส้มตำอร่อย
แต่เสิร์ฟหมัดเขาให้หงายท้องเงิบไปเลยคุณผู้ชม

มันเกิดขึ้นที่ปากซอยถนนศรีสันเพชรพระนครศรีอยุธยานี่เอง
เนี่ยดูจากภาพกล้องวงจรปิดเห็นไหมจับภาพได้สองมุมค่ะ
มุมแรกเป็นนายอัฐศิษย์พ่อค้าส้มตำ
ยังไงคือร้านเขาติดกันนะกำลังกวาดใบไม้น่ะปาบเขา
หงายท้องตึงคือดูดูไม่ทันใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเล่าแบบช้าก่อนละกันพ่อค้าร้านยำนี่นะคะ
สวนหมัดเข้าไปปั๊บหนึ่งทีนะคะนายอัฐศิษย์หงายท้องตึงเลย
พ่อค้าร้านยำต่อยพ่อค้าร้านส้มตำร้านเขาติดกันนะฮะ
ส่วนกล้องมุมที่สองนะคะจับภาพทั้งสองคนกำลังโต้เถียงกัน

ยำแล้วคนที่เป็นคนโดนต่อย

คุณพี่ร้านส้มตำเนี่ยกวาดใบไม้บ่อยกวาดแล้วก็มากองเอาไว้หน้าบ้าน
ยังไม่ทันได้เก็บอะไรคุณพี่ร้านยำเขาก็ไม่พอใจ
บอกว่าโกยมากองแบบนี้เก็บซะบ้างไม่เก็บไง
ก็คือคุยกันไปคุยกันมาตกลงโต้เถียงกันไม่ได้
บอกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาเขาทะเลาะกันมาเป็นปีแล้วคุณผู้ชม
อย่างที่ตามภาพกล้องภาพนี้คือผู้หญิงคือภรรยานะ
ภรรยาของนายอัฐศิษย์นะคะก็คอยห้ามแต่ก็ถูกนะ
พ่อค้าร้านยำเนี่ยป้าบเขาให้เหมือนกัน ตบเข้าไปที่ใบหน้า นี่
หงายเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะโอ้โหตกออกตกใจญาติญาติพากันมา
แยกย้ายแยกย้ายก่อนอย่าทะเลาะกันนะฮะ
นายอัฐศิษย์หรือว่าพ่อค้าร้านส้มตำ
เขามีร่องรอยบาดแผลที่ตาข้างซ้ายจมูกเขียวช้ำเลย
หัวแตกด้วยนะเย็บไปสามเข็มค่ะคือเขาเป็นพ่อค้าร้านส้มตำ
เขาไม่ใช่นักมวยเก่าไงเขาบอกว่าเขาขายส้มตำตรงนี้นะคะ
เช่าร้านนะขายมาตั้งเจ็ดปีแล้วนะคะแต่ว่ามามีปัญหากับคู่กรณี
ตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมานี่แหละเรื่องอะไรเรื่องท่อน้ำทิ้งค่ะ
ซึ่งทางร้านส้มตำนี่นะเขาบอกว่าเขาก็พยายามแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว
นะคะทางร้านยำบอกว่าปล่อยน้ำเสียออกมามันผ่านร้านเขา
ก็ทะเลาะกันไปเคลียร์กันไปแล้วจนมาเกิดเหตุกวาดใบไม้อีก
กวาดใบไม้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ทันเอาไปทิ้งเลย
ก็โดนมาต่อว่าแบบนี้นะคะแล้วก็โดนต่อยตามคลิปดังกล่าวเลย
ซึ่งปัญหาถูกทำร้ายล่าสุดนี่นะทำให้นายอัฐศิษย์
หรือว่าพ่อค้าส้มตำเนี่ยทนไม่ไหวอีกต่อไปเก็บข้าวของ
ฉันจะเป็นคนไปเองออกจากพื้นที่บอกเลยว่าขายต่อไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแน่นอนไปอยู่บ้านญาติย้ายร้านหนีคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านพ่อค้าร้านยำอดีตนักมวยเขามีชื่อด้วยนะ
ไผ่สีทองลูกพัฒระ เขาเป็นอดีตนักมวยเหรอคุณ?
ต้องฟังชื่อแล้วฮึกเหิมไหมคะ ถือว่าทำไมหมัดหนักขนาด
หมัดหนักหมัดเดียวจอดเลยเขาบอกว่าเหตุที่เขาต้องชกหน้าทำร้ายร่างกาย
พ่อค้าร้านส้มตำนี่นะเป็นเพราะว่าพ่อค้าร้านส้มตำอะ
กวาดใบไม้กองไว้หน้าร้านเขาเตือนหลายรอบแล้วนะ
กวาดแล้วเนี่ยก็กวาดไปเก็บด้วยนะ
เพราะว่าใบไม้มันปลิวมาที่ร้านเขา
ซึ่งณวันนั้นอันนี้ตามคำอ้างนะพ่อค้าร้านยำอ้างว่า
พ่อค้าส้มตำอะน่าจะมึนเมาด้วยเมาปุ๊บแหมตอบยียวนกวนใจเหลือเกิน
เขาตอบว่าไม่เก็บจะทำไม ด้วยความโมโหค่ะ
พ่อค้าร้านยำอดีตนักมวยก็เลยต่อยหน้าเข้าไปหนึ่งที
จนภรรยาของนายอัฐศิษย์และชาวบ้านเข้ามาห้ามตามคลิปเลย
แต่พ่อค้าร้านยำอ้างอีกนะบอกว่าเขาที่เขาต่อยนี่นะ

พ่อค้าร้านส้มตำท้าเขาบอกว่ามาดิมาดิมาดิ
ก็เลยจัดให้สักหนึ่งดอก เราไม่มีหลักฐานไง
อันนี้เขากล่าวอ้างแบบนั้นนะคุณผู้ชมนะ
นอกจากนี้ค่ะปัญหาจุ๊กจิ๊กยิบย่อยต่าง
ที่มันแบบกวนใจกันมาตลอดค่ะส่วนในเรื่องของคดีความค่ะ
ทางด้านพ่อค้าร้านส้มตำเขาแจ้งความเอาไว้แล้วที่
สพพระนครศรีอยุธยา สิบเก้า ตุลาคม ตอนนี้พนักงานอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ให้นายอัฐศิษย์หรือว่าพ่อค้าส้มตำเนี่ย
ไปตรวจร่างกายตามขั้นตอนกันก่อนก็ยืนยันตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน
คือดิฉันดู ภาพอะเอา จริงนะร้านพี่สองคนน่าเข้ามาก ร้านพี่สองคนน่าเข้าไปนั่งกินทั้ง ยำแล้วก็ส้มตำ แต่ใดๆก็ แล้วแต่หลัก ฐานมันชัด อืม อืม
แล้วการที่มันเป็นร้านอยู่ใกล้เคียงกันมันจะเหมือนเพื่อนบ้านกัน
ในหมู่บ้านถ้ามันปณีประนอมมันอยู่ด้วยกันได้ช่วยกันคนละไม้คนมืออันพี่
ลูกค้ามาสมมุติลูกค้ามาร้านยำบอกอยากกินส้มตำสั่งมากินด้วยกันได้
ถูกต้อง แต่ย้ำแบบนี้นะ โอ้ยคุณรู้ไหมมันจะอยู่แบบสงบสุข
เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงในแก้ไขปัญหาทุกรูปแบบเพราะตอนนี้มันมีข่าวแบบนี้บ่อย
ไม่พอใจก็ตีก็ต่อยกันในการแก้ปัญหาแต่มันไม่ควรเพราะมันผิดกฎหมาย
สุดท้ายโดนดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายมันก็ไม่จบแล้วมันก็บานปลาย
ลองคุยกันดี ใช่บางคนเขาบอกว่าอาจจะด้วยว่าร้านเนี่ยอยู่ติดกันแล้วขายอาหารประเภทใกล้ๆเคียงกัน
มันก็เลยเป็นไม้เบื่อไม้เมายำกับส้มตำกินกันได้ ใจเย็นใจเย็น
อย่าไปอย่าไปเปลี่ยนเมนูยำเป็นรุมยำกันไม่เอาไม่เอา นะ ไม่อร่อยนะดูจะแสบปากด้วย